คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ สามสิบ พฤศจิกายนคือเส้นตาย
พระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายต้องมามอบตัว

จนตอนนี้หกโมงจะเจ็ดโมงอยู่แล้ว

ตอนนี้เขาก็ต้องมาหารือกันแหละว่าจะทำอย่างไรนะคะ
ส่วนบรรยากาศภายในวัดในช่วงคืนที่ผ่านมา
มีการตรวจตรารถทุกคันที่เข้าออกอย่างเข้มงวดค่ะ
ที่ประตูเจ็ดวัดพระธรรมกายในตำบลคลองสอง

แต่ทางเจ้าหน้าที่เขาปิดประตูฝั่งขาเข้า
ให้ใช้เพียงประตูทางออกทางเดียวเท่านั้น

รวมถึงยังเข้มงวดรถที่จะเข้าไป
โดยมีการตรวจรถทุกคันอย่างละเอียดเลย

เจ้าหน้าที่จะไม่อนุญาตให้ขับผ่านเข้าไปเด็ดขาด
รวมถึงยังมีผู้สื่อข่าวหลายสำนักนะคะ
ที่ก็ปักหลักดูท่าทีแล้วก็ความเคลื่อนไหวของทางวัดอยู่
อย่างที่บอกว่าเมื่อวานนี้ค่ะ
ซึ่งเวลาก็ล่วงเลยมาแล้ว
ก็ยังไร้วี่แววของพระธรรมชโย
นอกจากนี้ที่ประตูห้าและประตูหก
มีลูกศิษย์ทางวัดเดินทางเข้าออกอย่างปกติ
คัดกรองรถที่จะเลี้ยวเข้าประตูห้า
ซึ่งก็เป็นประตูทางเข้าสู่อาคารคุณยายจันขนนกยูง
และผ่านไปยังที่อยู่ของพระสงฆ์
ซึ่งประตูนี้ถือว่าตรวจเข้มที่สุด

โดยหลังจากเวลาสี่ทุ่มไปแล้ว
ทางประตูหลังหรือว่าประตูเจ็ดเนี่ยก็ปิดลง
ศิษย์ที่ต้องการจะเข้าไปหรือออกจากวัด
ก็ต้องใช้ประตูห้าหรือประตูหกเท่านั้นค่ะ
ผู้สื่อข่าวบอกว่าเจ้าหน้าที่ของวัดเนี่ย
เฝ้าระวังเส้นทางรอบวัดอย่างเข้มงวด
ถ้ามีรถวิ่งผ่านประตูไปแล้วไม่เข้า
จะมีการวิทยุวอบอกกันเป็นจุดนะคะ
ว่ารถคันนี้ทะเบียนอะไร
วิ่งไปไหนแล้วอยู่ตรงไหนแล้วค่ะ
ออกไปทางไหนถ้ามีการจอดกลางทางเมื่อไหร่
จะมีรถจักรยานยนต์ขี่ไปดูทันทีนะคะ
คือเป็นการป้องกันทางตำรวจ
ที่จะเข้าไปสอดส่องยามค่ำคืน
ซึ่งผู้สื่อข่าวที่ลงไปบันทึกภาพ

ใช้มือถือถ่ายภาพเก็บเอาไว้ด้วยเหมือนกัน